จากเด็กยากจนสู่เถ้าแก่ธุรกิจรถเบนซ์แถวหน้าของเมืองไทย
ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก วสันต์เบนซ์ทองหล่อ
ความจนเนี่ยมันดีนะ ทำให้เราทนอยู่ได้กับทุกสภาวะ
ตรงนี้เวลาเรามาทำธุรกิจเนี่ยเราก็จะง่ายทำแบบประหยัดประหยัด
เปิดตำราความสำเร็จ สี่สิบ ปี กับเทคนิคปิดการขายรถหรูราคานับล้าน
ในถอดสูตรรายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้